แปดสิบบาทแปดสิบบาทโชคจ้ะโชคอ่าโชค
โอ้โห พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย เรียกธรรมดา

มีไอเดียในการตกแต่งแผงร้านค้า
ของตัวเองและรถขายลอตเตอรี่ของตัวเอง

ลูกค้าก็จะมาเยอะขึ้นไปดูที่พิศนุโลกนะครับ
ว่าเขาตกแต่งกันแบบไหนฮะ

เจ๊เล็กจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลปลีก

เพราะเมื่อสักครู่ตัดคำว่าส่งออกไปแล้วนะฮะ
เป็นรถที่ถูกตกแต่งด้วยรูปสลากินแบ่งรัฐบาล
อยู่ข้างธนาคารกรุงเทพสาขาพิศนุโลก

ซึ่งเปิดแผงขายลอตเตอรี่อยู่เป็นประจำ

ให้แก่ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดี
เพราะเดินผ่านปุ๊บเดียวยังไม่ทันเหลือบ
ตามองตรงก็เห็นปลายหางตาว่าแปดสิบบาทตัวใหญ่
เห็นปุ๊บรู้สึกตัวเองเลยว่าจะมีโชค
รู้สึกว่าต้องมีโชคแน่นอนเลย

โดยเจ้าของไอเดียก็คือเจ๊เล็กนั่นเองนะครับ
นางนพัศวรรณปรีดากุลอายุ หกสิบห้า ปี
เจ้าของร้านเจ๊เล็กอุดมโชคสยาม
แม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่ของพิสุนโลกนะฮะ
ลงทุน เจ็ดแสนบาท ตั้งใจทำรถสลากกินแบ่งรัฐบาลเคลื่อนที่

โดยบอกว่าอยากจะขายหวยออนไลน์เดลิเวอรี่

ซึ่งเป็นจุดวางแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำของตัวเองอยู่แล้ว
ก็สร้างจุดสนใจให้กับลูกค้าจดจำได้นะครับ

และงวดที่ผ่านมาร้านเจ๊เล็กมีสลากที่ถูกรางวัลสามตัวหน้า

ใช่ฮะเจ๊เล็กบอกว่าที่บ้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตลอดนะครับ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่และก็ไม่ได้ทำอาชีพอื่นใด
ตอนที่ทำรถก็ต้องการจะตระเวนขายสลากถึงมือลูกค้า
ลูกค้าไม่ต้องมาตามแผงฉันไปหาเองนะครับ
และยังออกแบบชั้นวางของสำหรับวางขายสินค้าหลากหลายประเภทด้วย
แต่พอไม่ได้ออกตระเวนแล้วก็จอดหน้าแผง
สร้างจุดเด่นให้สะดุดตาให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปซะเลย

แต่มาจอดแบบนี้คนก็เห็นแหละนะฮะ

มี เลขให้เลือกเยอะ เจ๊

ค่ะ เด่นตระหง่านขนาดนี้